นายเปรมชัยกรณสูตรเจ้าของบริษัทอิตาเลียนไทย
กับพวกรวมสี่คนที่เข้าป่าทุ่งใหญ่นเรสวนไปล่าสัตว

ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีกสามข้อหาด้วยกัน

เตรียมเดินทางออกไปต่างประเทศนะครับ
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ความเคลือบแคลงสงสัยของกระแสสังคม

กรณีเจ้าสัวเปรมชัยพร้อมพวก

จุดจบคดีนี้จะเป็นเช่นไร

จะต้องได้รับโทษที่ตัวเองก่อไว้หรือไม่
ล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โดยพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล

กรณีเจ้าสัวเปรมชัยติดสินบนเจ้าพนักงาน

เจ้าสัวเปรมชัยโดนคดีเกี่ยวกับการครอบครองอาวุธปืน
และร่วมครอบครองงาช้างแอฟริกาโดยผิดกฎหมาย
ซึ่งในส่วนของการครอบครองงาช้าง
ทางตำรวจจะเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหา
ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้

ส่วนตัว เดินทางออกจากประเทศไทยในวันที่ สิบ มีนาคม ที่สนามบินดอนเมืองเพื่อไปยังบังกลาเทศ และจะเดินทางกลับมาประเทศไทยในวันรุ่งขึ้น
โดยพลตำรวจเอกศิวราก็ออกมายอมรับว่าเป็นเรื่องจริงพร้อมระบุนายเปรมชัยสามารถทำได้เพราะไม่อยู่ในเงื่อนไขการประกันตัวของศาลและนายเปรมชัยได้แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนั่นเอง
มาฟากของชุดพญาเสือได้ทิ้งประเด็นไว้อย่างน่าสนใจกรณีที่ตำรวจไม่รับเอาหลักฐานการลงพื้นที่จำลองเหตุการณ์ยิงเสือดำเข้ามาอยู่ในสำนวน
โดยนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือออกมายอมรับว่าที่ตำรวจไม่รับไว้เนื่องจากพยานหลักฐานไม่ครบถ้วนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองโดยเฉพาะไม่ทราบจุดยิงเสือดำที่แท้จริง
รวมไปถึงจุดที่เสือดำยืนอยู่ พร้อมระบุว่าเป็นการจำลองหรือสมมุติขึ้นตามประสบการณ์เข้าป่าของเจ้าหน้าที่อุทยานนั่นเอง
พร้อมเผยประเด็นที่น่าสนใจ หากพบหัวกระสุนในที่เกิดเหตุ เหมือนกับหัวกระสุนที่พบในตัวเสือดำทุกอย่างก็จะจบ พยานหลักฐานต่างๆก็จะแน่นขึ้น
พร้อมยอมรับหัวกระสุนที่ว่านี้หายากมาก หรือแทบหาไม่เจอ เพราะเจอเพียงรอย กระสุนยิง แฉลบไปที่ ต้นไม้ รวมทั้ง ก้อนหิน เท่านั้น ซึ่งไม่มีน้ำหนักเพียงพอ จุดนี้เป็นจุดที่ เราพบ หลุมต่าง
ขณะที่ฝากของกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีความน่าสนใจไม่น้อย
เพราะล่าสุดมีการบรรจุรายชื่อสัตว์ป่าจำนวน สิบห้า ชนิด เข้าสู่มาตรา สาม พระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้า
โดยสัตว์ป่าหนึ่งในสิบห้าชนิดนี้มีเจ้าเสือดำรวมอยู่ด้วยพร้อมยืนยันการลงโทษทางกฎหมายจะเหมือนกับการทารุณกรรมสัตว์เลี้ยงทุกประการ
โดยคาดว่าจะมีการประกาศใช้หลังสิ้นเดือนมีนาคมนี้
โดยรอเพียงแค่ลายเซ็นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเซ็นรับทราบตามกฎกระทรวงเท่านั้น
ส่วนข้อสงสัยที่ว่าเมื่อมีการประกาศใช้กฎหมายนี้แล้วจะบังคับใช้ย้อนหลังนายเปรมชัยได้หรือไม่
ฝ่ายกฎหมายกรมปศุสัตว์เผยว่าในคดีความอาญาไม่มีการพิจารณาโทษย้อนหลัง
คดีนี้ยังต้องจับตาว่าจุดจบคดีนี้จะออกมาเช่นไร
หลักฐานสำนวนคดีที่สาวไปถึงผู้กระทำความผิดจะได้รับโทษหรือไม่
เพื่อจุดมุ่งหมายสำคัญที่ว่าเสือดำตัวนี้ต้องไม่ตายฟรี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน